จนบุรีลอตเตอรี่อลละเวงมาอีกแล้ว

ไม่ใช่ ลุงจรูนกับครูปีชานะ เฮ้ย
แต่ที่เอาให้ดูเนี่ยด้านหลังยายจี่
ยายจี่ไม่ไหวเลยเพราะว่าฉันเนี่ย
เอาลอตเตอรี่ไปให้ป้าแสงทองตรวจ

แล้วเอาอมลอตเตอรี่ฉันไปได้ไง

ก็ยายบอกว่ายายคิดว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

คุณยายวัยเก้าสิบกว่าปีทนไม่ไหว

อีกฝั่งนึงป้าแสงทองก็บอกว่าฉันไม่ได้เอาไป
สาบานเลยขอให้ฉันตายเลย

เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมมันอลละวนอนละเวงเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ
ซึ่งฝ่ายญาติหรือว่าป้าแสงทองเนี่ยยืนยันว่าฉันไม่ได้เอาไป
ป้าแสงทองเนี่ยนะคะอายุห้าสิบสามปี
เป็นหลานสะพ้ายของยายจี่อายุเก้าสิบสามปี

วันที่สองที่ผ่านมาน่ะงวดที่แล้วใช่ไหมลอตเตอรี่ออกวันที่สอง
ยายจี่ถือลอตเตอรี่มาที่บ้านแล้วก็บอกว่าแสงทองตรวจลอตเตอรี่ให้ยายหน่อย
ยายจีก็ยื่นลอตเตอรี่มาให้ตรวจสามใบนะคุณผู้ชมดูจำนวนนะ
ใบเนี่ยเป็นลอตเตอรี่ที่ลงท้ายด้วยเลขห้าเก้าเก้า สองใบ
แล้วก็เลขหกศูนย์เก้าอีกใบหนึ่ง
ซึ่งมันไม่ถูกมันไม่ตรงกับรางวัลอะไรเลยค่ะ
หลังจากนั้นก็เลยอะไม่ตรงกับรางวัลก็เลยบอกกับยายว่ายายไม่ถูก

มาอีกสองวันยายจีเดินมาหน้าบ้านป้าแสงทอง
แล้วก็ดาอยู่หน้าบ้านนะคะเผาพริกเผาเกลือแช่งด้วย
หาว่าป้าสายทองเนี่ยอมลอตเตอรี่ขโมยลอตเตอรี่ของยายจีไป
ลอตเตอรี่นั้นมันถูกรางวัลที่หนึ่งด้วย
ป้าแสงทองบอกว่ายายจี้ใจเย็นก่อนนะ
ฉันไม่ได้เอาไปให้ฉันไปสาบานที่ไหนก็ได้
ยายจีไม่เชื่อค่ะญาติพายายจีไปแจ้งความที่สพนปลือ
เดี๋ยวจะให้ฟังในมุมของป้าแสงทองก่อน
อันนี้มาสาบานต่อหน้าสารพระภูมินะ
บอกว่าไม่ได้เอาไปจริงลองฟังป้าแสงทองค่ะ
ดูแต่สามตัวเราก็ไม่ได้คิดว่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ
ก็เอาคืนให้เขาไปเขาก็กลับไปบ้านได้อีกประมาณสองวัน

มาจุดทูบแช่งมาเผาพริกเผาเกลือแช่ง
ไปตรงไหนเขาก็ไปเล่าให้ชาวบ้านฟังไปทั่ว
ตรงไปไหนก็เขาก็ไปพูดไปประจาน เนี่ยเพราะว่าพอป้าแสงทองเดินตลาดคนก็ชี้หน้าด่าอ้าวเอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเข้าไปเหรอ
ขโมยไปเหรอ ป้าแสงทองบอกว่าฉันไม่ได้เอาไป ฟังป้าแสงทองแล้วโอ้โห เออ
มาฟังยายจี่หน่อยค่ะยายจี่อายุเก้าสิบกว่าแล้วนะ
นักข่าวของเราไปนั่งพูดคุยด้วยเนี่ยยายจีมั่นใจเลยแหละ
ว่าแสงทองเอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของฉันไป
ยายจีบอกแบบนี้ฉันน่ะซื้อลอตเตอรี่มาเจ็ดใบจากแม่ค้าที่ชื่อขวัญอ่อน
ฉันจำได้เลยว่ามันมีสองใบมีเลขท้ายสามตัวคือศูนย์
แต่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเลขหน้าว่าเลขหน้าสามตัวถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
ฉันก็เลยเอาไปให้แสงทองช่วยตรวจ
พอแสงทองตรวจเสร็จคืนลอตเตอรี่ให้ฉันมาห้าใบ
อีกสองใบหายไปไหนอะนี่ยายบอกแบบนี้
แต่ว่าฝั่งป้าแสงทองบอกว่ายายเอามาให้แค่สามใบนะ
ฟักไปให้หมดเลย เออหมดไปเลย หยิบไปเลย
มันแล้วเอาใบผูกไปสองใบ แล้วอีอีอีห้าใบมันเอาเอาคืนมา
แล้วยายมารู้ว่าถูกหวยตอนไหน
ก็นี่เขาจดเลยไงเขา หวยออกเขาก็จดเลย

ฉันยังรู้ถึงได้รู้ถูกวันที่หนึ่ง

ทีนี้พอยายบอกแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็ต้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำแหละแล้วไปตรวจบัญชีของทุกคน

เงินรางวัลที่หนึ่งโอนเข้าบัญชีใครไหม
ซึ่งปรากฏว่าไปตรวจดูบัญชียังไม่มีการโอนเงินรางวัลที่หนึ่งเนี่ย

แล้วเดี๋ยวก็ต้องทำหนังสือร้องไปยังสำนักงานสลากกินแบ่ง
ตรวจสอบต้นคั่วลอตเตอรี่เลขชุดจากเล่มที่แม่ค้าลอตเตอรี่
ชื่อว่านางขวัญอ่อนขายไปว่ามีการขึ้นรางวัลที่หนึ่งไหม
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะยายเขามั่นใจเหรอแปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเหรอ

อืมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สองพฤษภาเนี่ย เอ๊ะ
มันอันนี้ไหมเนาะอ๋อแปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้า เออเออเออเดี๋ยวรอดูรอดู เออ โอเคงั้นตอนแรก
ผมจะเอาลอตเตอรี่งวดนี้ให้ดอมตรวจซะหน่อยไม่ได้
ผมต้องตรวจเองแล้วเดี๋ยวมีปัญหาทะเลาะกัน เออ เออเดี๋ยวอลเวงอีกนะ